ไปดูที่จังหวัดชนบุรีนะคะมีอุบัติเหตุรถบรรทุกค่ะ
ทับหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์จนเสียชีวิตซึ่งคนขับรถบรรทุกเขาก็อ้างว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วก็มาล้มขวางทาง
ก็เลยทำให้หลบไม่ทันจึงทับซ้ำจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะติดตามจากรายงานค่ะ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายมาบโป่งบ้านบึงในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองหงส์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีที่เกิดเหตุพบนายอรรถกรไพรวรรณรัตน์อายุสามสิบสามปีนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนถนนใกล้กัน
รถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพพังยับเยินห่างออกไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายลูกชิ้นเสียหลักชนติดกับเสาไฟฟ้าคนขับได้รับบาดเจ็บกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลและ
มีรถบรรทุกจอดอยู่ด้วยคนขับรถบรรทุกอ้างว่า
ขณะเกิดเหตุขับรถอยู่เลนซ้ายเห็นผู้เสียชีวิตเร่งเครื่องแซงรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
แล้วเบียดกันทำให้รถเสียหลักล้มขวางทางอยู่ด้านหน้า
หลบไม่ทันทับซ้ำจนเสียชีวิต
ที่จังหวัดปราจีนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยาน
บนถนนสายสุวรรณสอนช่วงกบินบุรีสะแก้ว
ในพื้นที่หมู่สามตะบนบ้านนาอำเภอกบินบุรี
ทำให้นายวิเชียนแคนเงินอายุหกสิบเจ็ดปี
คนปั่นรถจักรยานเสียชีวิตคาที่
รถจักรยานถูกทับจนล้อบิดเบี้ยว
ห่างออกไปประมาณ แปดสิบ เมตร พบรถกระบะจอดอยู่ในสภาพล้อหน้ายางแตก
และฝั่งตรงข้ามมีรถกระบะอีกคันอยู่ในสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหาย
ล้อหน้าและล้อหลังฝั่งขวามีคราบเลือดติดอยู่
ก่อนเกิดเหตุนายวิเชียนปั่นรถจักรยานออกจากบ้าน

และมีรถกระบะนิสันที่ขับตามหลังมาทับซ้ำจนเสียชีวิต
ที่จังหวัดสมุทรสาครเกิดอุบัติเหตุรถกระบะติดคอกเหล็กบรรทุกเศษเหล็กมาเต็มคัน
พลิกคว่ำบนถนนพระรามสองใกล้กับตลาดลีลาในพื้นที่ตำบลบางน้ำจืด
ทำให้เศษเหล็กหล่นกระจายเต็มพื้นถนน
คนงานที่นั่งมาท้ายรถได้ระบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน

คนขับรถกระบะอ้างว่าขณะที่รถกระบะขนเศษเหล็กมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่ยางล้อหลังซ้ายระเบิดทำให้รถเสียการทรงตัว

ปิดบันทึกภาพเยาวชนชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ
ที่จอดรอเลี้ยวทำให้รถจักรยานยนต์เสียบติดอยู่คาท้ายรถบรรทุก
ทำให้เยาวชนชายทั้งสองคนได้ระบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุคาดว่าขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
ไม่ทันระวังว่ามีรถบรรทุกจอดรอเลี้ยว